พี่ชายคนหนึ่งเขาออกมาโพสต์เล่าเรื่องราวบอกว่าน้องสาวเนี่ยนะคะ
คือได้รับบัตรเจ็บเพราะว่าขี่จักรยานออกมาจะไปออกกำลังกาย
แล้วมีรถมาชนมาชนเสร็จไม่พอ
แล้วจักรยานเนี่ยยังติดคาหน้ารถ
แต่ทำไมคนขับรถคันนี้เขาไม่หยุดเลยอะ
ถามว่าแล้วคนขี่จักรยานไปไหนคือเธอหลุดออกจากจักรยานไปก่อนที่
เนี่ย รถคันนี้จะลากจักรยานมา คือกระเด็นกระแทกถนนไปแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะภาพจากวงจรปิดนะคุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนประดิษฐ์มนุธรรมค่ะแล้วก็จะเห็นเลยนะ
ขับไปเรื่อยแล้วก็ไปเลี้ยวเข้าซอยเอาจักรยานออกไปทิ้งไว้หน้าร้านก๋วยเตี๋ยว
ดูภาพและที่สำคัญเนี่ยคือคนเจ็บเนี่ยนะคะก็ยังนอนเจ็บอยู่บนพื้นถนนด้วย
เหตุการณ์นี้ถูกโพสต์และเล่าเรื่องราวโดยพี่ของคนเจ็บนะคะ
คนเจ็บเนี่ยชื่อคุณนภาพรธรรมรงวัฒนาชัยอายุสี่สิบสองปี
เธอเล่าบอกเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าหกโมงถึงหกโมงครึ่งนี่แหละ
ตุลาคมที่ผ่านมาเธอยังเจ็บช้ำเดี๋ยวดูหน้าเธอดิคะ
แล้วก็วีดีโอคอลสัมภาษณ์เธออยากให้เธอเล่าว่าเป็นยังไง
เธอก็บอกแบบนี้บอกว่าวันนั้นขี่จักรยานออกไปไปออกกำลังกายตอนเช้าประมาณสักตีห้า
แต่เธอก็ไปตามปกติแบบนี้ถึงบริเวณหน้าห้างแห่งหนึ่งค่ะ
อยู่รถมาชนท้ายอย่างแรงจนเธอเนี่ยกระเด็นออกจากจักรยาน
และกระแทกกับพื้นถนนอย่างจังเจ็บบริเวณหน้าอกนะคะ
แล้วก็มีแผลถลอกจากการกระแทกพื้นอีกหลายแผลเลย
เธอบอกว่าโอ้โหเคราะห์ดีแค่ไหน

อย่างนั้นเธอคงติดไปกับหน้ารถเก่งคันนี้แล้ว

จริงก็ไม่อยากให้ เขาหนีอะค่ะเพราะว่าก็อยากให้เขามารับผิดชอบ จริงๆมันก็อุบัติเหตุมันก็เกิดไปแล้วอะค่ะเราก็ทำอะไรไม่ได้เราก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเขามากก็แค่อยากให้เขาแสดงความรับผิดชอบในสิ่งที่เขาได้กระทำอะไรเงี้ย ก็ ถ้าญาติพี่น้องของเขา เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะลักษณะรถที่เขาใช้เป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาน่าจะจำได้ อืมเธอบอกเธอก็ไม่ได้อยากเอาอะไรนะ

กันหน่อยเบื้องต้นก็แจ้งความไว้แล้วที่สนโชคชัยนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวติดตามตัวค่ะ

เพราะทางนี้เขาก็อยากจะให้รับผิดชอบเขาด้วยค่ะ